หลังจากที่เรียนก็เรียบร้อยแล้ว
ผลงานการแสดงการวงการบันเทิง
ก็น่าติดตามมาเป็นระยะระยะนะคะ

ถึงเวลาแล้วที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจในอีกเรื่องหนึ่ง

เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เขาตั้งใจเอาไว้อย่างแน่วแน่เลยนะคะ
ซึ่งกั้งเองก็มีกำหนดจะเข้าพิธีอุปสมบทในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้ค่ะ

ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับหนุ่มกั้งล่วงหน้าด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นช่วงที่ต้นปีเนี่ยกั้งเล่นรับละครมาสามเรื่องอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็ได้ถ่ายไปแล้วตอนนี้ก็มีออนแอร์จนถึงเมษาแล้ว

ผู้ใหญ่เขาก็มีแพลนว่าจะมีละครให้
ก็เลยอยากจะให้บวชช่วงนี้แหละช่วงว่างก่อนที่จะเป็นคอนเสิร์ต

แล้วก็ไม่เหมือนเรื่องบวชเขาไม่ชอบให้การลั่นวาจาไว้ก่อน

แต่ว่าในตามใจเราเรารู้สึกตั้งแต่ตอนเรียนจบแล้ว
วัดราชประดิษฐ์คือเป็นวัดที่เป็นวัดส่วนตัวของส่วนพระองค์ของราชการที่สี่

คือกั้งยังไม่มีกำหนดว่าจะศึกเมื่อไหร่
วัดนี้พระพี่เลี้ยงที่ดูเขาก็บอกว่า
ถ้ามีโอกาสเราก็อยากให้เราไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าเหมือนกัน
ฟังในเรื่องของความแน่วแน่ของกั้งวราวุฒิ
เชื่อว่าแฟนคลับคงจะยิ้มกันแก้มปริ

มีการศึกษาก่อนมีการเตรียมตัวก่อนด้วยนะคะ
เราสองคนบันเทิงไทยรัฐก็ขออนุโมทนาบุญด้วยละกันนะคะ